เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูความแปลกอีกหนึ่งที่ที่วัดเขาแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่นี่ที่แปลกเพราะว่าเขามีพระอุโบสถสีขาวตั้งโดดเด่นตรงานอยู่กลางลานวัดแบบนี้ค่ะ
แล้วโดยตัวพระอุโบสถช่อฟ้าหลังคารวมถึงจตุรมุขรูปปูนปั้น
เหนือบานหน้าต่างประตูโบสถ์และกำแพงแก้วโดยรอบเป็นสีขาวสว่างทั้งหลังเลย
ขาวอย่างนี้เลยอะ ครับ ขาวแบบนี้ค่ะคุณ ส่วนด้านหลังกำแพงนะด้านหน้ากำแพงทั้งสี่มุม
มีพระพุทธรูปพระศิวลีสีน้ำตาลเข้มซึ่งเป็นสีที่ตัดกับโบสถ์เลยค่ะ
ก็จะดูโดดเด่นสวยงามส่วนด้านในของโบสถ์เข้าไป
เราก็จะเห็นว่ามีการประดิษฐานพระประธานก็คือหลวงพ่อแก้วสมใจนึก
อันเชิญมาจากวัดโสธรวรารามวรวิหารนั่นเอง
เดิมพระอุโบสถมีหลังคาสีแดงนะครับ
แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตอนนั้นน่ะเกิดพายุงวงช้าง
ส่งผลให้พระอุโบสถเสียหายพังทั้งหลังเลยคุณ
ชาวบ้านเขาก็เลยร่วมกันช่วยกันบูรณะซ่อมแซม
แล้วก็มีมติว่า เปลี่ยนพระอุโบสถจากหลังคาแดงเนี่ยให้เป็นสีขาวทั้งหลังเลย
เป็นอะไรเขาบอกอย่างนี้เป็นกุศโลบายในการแก้เคล็ด
กุศโลบายในการแก้เคล็ดนี้เขาบอกว่าจะหลอกไม่ให้พายุเนี่ยมองเห็น
พอเปลี่ยนสีก็หลอกพายุเลยเหรอ
ใช่เพราะเป็นสีขาวปั๊บพายุจะมองไม่เห็นเลย

ก็จะไม่พัดหลอกพายุหลอกพระพายไป
เพราะจากตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้

ไม่เคยถูกพายุพัดถล่มอีกเลยค่ะ เอาเป็นเรื่องความเชื่อนะ

ถ้าหากว่าใครอยากจะไปเยี่ยมชมพระอุโบสถสีขาวนะคะ
วัดแห่งนี้ไปกันได้เลยเขาเปิดทุกวันแหละ
ตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าไปทำบุญไปอะไรกันได้จนถึงหกโมงเย็น
ไม่เว้นวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
วัดเขาแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี

ถูกค่ะก็ไปถ่ายรูปกันได้สวยงามมาก
แล้วก็ไปสการะพระพุทธรูปในพระอุโบสถด้วยนะคะ